ฉายานี้เจ๊มาลีอีโต้คู่ท่านได้แต่ใดมา

ใช่ก็ต้องแบบอ่ามาดิ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูหน่อยไหมคะว่าเพราะอะไรถึงได้ชื่อว่าเจ๊มาลีอีโต้คู่ค่ะ
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพตอนแรกนึกเข้ามาผู้หญิงคนนี้มาเข้ามาขอความช่วยเหลือ
ผมกะว่าพี่ผู้ชายต้องซัด

เฮ้ยมึงตามผู้หญิงมาแบบนี้ได้ยังไงอะไรยังไง
ขอโทษนะพี่ผู้ชายผมคิดว่านี่พี่อะ

ไปไปไปเลย

แต่คนที่จัดการทุกอย่างเจ๊เลยค่ะ
เจ๊มาลีอีโต้คู่เดินมาแบบนี้

พี่หลบเออพี่หลบมาหลบมา

อิโต้คู่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ผู้หญิงที่เดินมาตอนแรกจะมาขอความช่วยเหลือ

พอเราเห็นตอนแรกเราก็ผัวเมียทะเลาะกันหรือเปล่า

ไปไปคือจะบังคับให้ผู้หญิงเดินกลับไปที่รถนะ

แล้วมีขู่ด้วยนะขู่จะเอาปืนยิงหน้าไง

และนี่ค่ะสุดท้ายผู้เสียหายที่สะพายเป้ส้มนี้
โอ้โหขอบคุณเจ๊มากเลยที่ช่วยชีวิตหนูไว้
เธอร้องไห้เลยนะฝั่งผู้เสียหายเป้ส้มเนี่ยค่ะ
ซึ่งเอาจริงคนที่เอามาโพสต์เนี่ย
คือสามีของเจ๊มาลีนะชื่อว่าพี่เพียน
นามสกุลขำมากเออนี่แหละเขาเอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
แล้วก็บอกว่าเมื่อผู้หญิงเดินเข้าร้านมาขอความช่วยเหลือ
เจ้าของร้านมาลีเจ้าเก่าอาหารตามสั่งจะทำอย่างไร
นี่นักข่าวของเราเห็นโพสต์แบบนี้นี่ลงไปหาเลย
พี่มาลีขอดูอิโต้หน่อยดิ เข้าไปในด่าน
เจอนะคะร้านนี้ร้านของพี่มาลีเป็นร้านอาหารตามสั่ง
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมวันหลังแวะไปกินบ้างไหมนี่นี่นี่ เออ

แกต้องสับหมูละเอียดมากแน่ ดูจากท่าทาง
ดูจากทรงขนาดนี้แล้ว นี่อยู่ที่ซอยสี่พาสว่าง ครับ
เทศบาลนครหัดใหญ่นะคะไปคุยกับเจ๊มาลี
ไปคุยกับพี่เพียนที่เป็นสามีของเจ๊โอ้โห
คือเจ๊จัดเต็มมาเลย เจ๊จัดเต็ม
เจ๊จัดเต็มไปเลย คมกว่ามีดก็คิ้วเจ๊มารีนั่นแหละ

เจ๊ครับขนตาเจ๊ซื้อเดี๋ยวผมจะซื้อให้น้ำแข็งหน่อย

คือบอกว่าอย่างนี้บอกว่าเนี่ยดูไหมล่ะน้องนักข่าว
นี่แหละคืออีโต้ที่พี่ถือไปวันนั้น
คือก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวันอังคารใช่ไหม
ผู้หญิงที่สะพายเป้ส้มวิ่งมาในร้านโอ้โหเธอตัวสั่นเลยนะ
แล้วมาขอความช่วยเหลือคือพูดแค่ว่าแบบช่วยด้วยช่วยด้วยหนูไม่อยากไปกับมัน

แล้วผู้ชายที่ใส่เสื้อกันฝนก็เดินตามเข้ามาไง
โวยวายแล้วก็ขู่ด้วยบอกมีปืนนะเดี๋ยวจะยิงเลย
ทีนี้เจ๊มาลีก็เลยบอกว่าไปไปทะเลาะกันที่อื่นเลย
แล้วมันคว้าอีโต้นี้แหละมาค่ะคุณผู้ชม
อยากให้เจ๊มะลีเล่าฟังเจ๊มะลีเล่าน่าจะแซ่บกว่า

แล้วผู้หญิงสั่นเหมือนลูกนกตกน้ำอะนึกออกไหม
แล้วพอดีฝนมันพร่ำอยู่ด้วย
แล้วผู้ชายวิ่งเข้ามาขู่
มีปืนนะกูมีปืนนะกูจะยิงอะไรแบบนี้
แล้วเราเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเราก็ต้องตั้งรับก่อนสิ

ไม่กลัวมึงมีปืนแต่กูมีมีด
เอามึงชักออกมาเดี๋ยวกูควัน

ใจ เจ๊ได้มาก มึงชักออกมาเดี๋ยวกูควัน

นี่แหละคือคุยกับนอกจากคุยกับเจ๊มารีแล้วอะ

เมียผมเขาสายบู้อยู่แล้ว
พร้อมบวกพร้อมลุยเสมอแล้วพอเจอแบบนี้เมียผมไม่ยอมหรอก

เกิดมาตีกันแล้วข้าวของในร้านเสียหายทำไงอะ
แล้วเนี่ยคือพี่เพียนเขาก็เลยบอกไงบอกว่าผมฝากนะ
คิดนิดนึงนะว่าเป็นผู้ชายเนี่ยอย่าไปทำรุนแรงกับผู้หญิง

ดูบ้านผมนี่ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าผมจะทะเลาะหรือจะทำรุนแรงกับเมีย
นี่คือพี่พี่สมเพียรพี่เนี่ยรับหน้าที่ดูแลเรื่องเรื่องไอ้เรื่องค้าขายไป
เรื่องค้าขายเรื่องของการทำอาหารไป
พี่ไม่ต้องห่วงชีวิตพี่ปลอดภัยแล้ว
พี่เลือกคนไม่ผิด พี่มีคนดูแลพี่แล้ว ถูกต้อง เอ
ดูทรงแล้วรู้แหละพี่สมเพียรเป็นช้างเท้าหน้า
แต่เจ๊มาลีอะควานช้าง น้ำแข็งพูดอย่างนี้ได้ไง
หยอกหยอกนะลูกพี่ จริง เออ พี่ว่าจริงปะล่ะ เออ ฝั่งนึงมีปืนยังไม่กลัวเลยอะ เออ มีมีดอะ
หัดใหญ่นะหัดใหญ่ไปอย่าลืม
อุดหนุนนะร้านเจ๊มารีเยอะนะคะ